เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของวัดสวนธรรมชาว ศรีวิไล นะฮะ อืมครับ
ก็ติดตามกันทุกวันที่หนองบัวลำพูแต่คราวนี้เนี่ย
มันเริ่มมีกระแสจากในพื้นที่แล้ว
หลังจากนายกุศลศรีอริยะกลับมาทำพิธีอีกครั้ง
โดยเฉพาะการอวดอิทธิฤทธิ์การรักษาโรคนะครับ

เขาเริ่มออกมาขึ้นป้ายคัดค้านการปฏิบัติธรรมแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นพิธีที่เกิดขึ้นหลังจากนายกุศลศรีอริยะศรีอริยวงศา
หรือนายกุศลหมีเทศชื่อเดิมเป็นอดีตสสสุโขทัย
หลังจากเขาประกาศตนเป็นพระศรีอริยเมตรัยครับ
กลับมาอบรมสั่งสอนลูกศิษย์อีกครั้ง
แล้วก็อ้างว่าสามารถช่วยขับพิษออกจากร่างกาย
แล้วก็รักษาคนที่เจ็บป่วยให้หายขาดได้
ระหว่างทำพิธีเห็นไหมครับคุณผู้ชมบางคนร้องไห้ออกมา
บางคนชูมือเหมือนร่ายรำ
ขณะที่นายกุศลศรีอริยะก็ชูมือหรือชี้นิ้ว
เหมือนเป็นการแผ่อำนาจบารมีไปยังลูกศิษย์ทุกคน

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนธรรมชาวศรีวิรัยในตะบนโพชัย
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ท่ามกลางลูกศิษย์ที่มาร่วมกิจกรรมกว่าหกสิบคน
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับในกุศลกับลูกศิษย์ประมาณสามสิบคนได้ครับ
มีพิธีกรรมนี้เป็นพิธีปฏิบัติธรรมล้างบาปครับ
โดยประกาศให้ลูกศิษย์ทราบถึงข้อปฏิบัติในการสวดมนต์
ให้เปล่งเสียงคำว่าอริยะออกมาดัง
จากนั้นเจ้าแม่มณีแก้วสิทธิเอก
สิทธิเอกของ คุณกุศลนั่นน่ะ
นะฮะก็บอกให้ผู้ปฏิบัติธรรมเปล่งวาจาคำว่าโสสิโสสิหกครั้งด้วยกันครับ
ลูกศิษย์ทั้งหมดก็ทำตาม โดยมีนายกุศลศรีอริยะเนี่ยนั่งบนเก้าอี้นะฮะ
ชูมือทั้งสองข้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าโสสิครับ นะฮะ
จากนั้นนะครับจะทำพิธีล้างบาปล้างกรรมเพิ่มบุญ
โดยให้ลูกศิษย์นั่งกำมือแล้วเพ่งกระแสจิตไปที่นายกุศลศรีอริยะ
แล้วอ้างว่านายกุศลศรีอริยะเนี่ยจะใช้กระแสจิตนะฮะ
เผาดวงจิตล้างบาปให้ลูกศิษย์ได้ด้วย

ทีมข่าวสอบถามเกี่ยวกับการกลับมาทำพิธีอีกครั้ง
โดยเฉพาะการอวดอ้างว่ารักษาโรคต่างได้ผ่านพิธีกรรมเนี่ย
นายกุศลศรีอริยะบอกว่าโรคส่วนมากจะเกิดจากกรรม
คล้ายกับคนมีบาปมากกว่าบุญนั่นแหละ
ร่างกายจึงไม่สมดุลนะครับ
จนกว่าโรคภัยต่างจะหายไป
โดยไม่จำเป็นต้องกินยาหรือหาหมอ
อ้าวพี่เขาบอกแบบนั้นฮะเอาลองฟังดูหน่อย
คนที่เป็นโรคเป็นภัยในส่วนใหญ่จะเป็นโรคกรรม
เพราะว่าอะไรร่างกายเราเนี่ยมันทำงานโดยระบบไฟฟ้า
คลื่นบุญก็คลื่นโปรตอนที่เป็นคลื่นบวกประจุบวก
ขึ้น บาปกรรมเนี่ยสีดำเนี่ยเป็นคลื่นลบอิเล็กตรอน
ทีนี้ว่าเวลาเป็นโรคเป็นภัยเนี่ยร่างกายไม่สมดุล
เพราะมันมีคลื่นบาปเยอะคลื่นอิเล็กตรอนมาก
มันไม่สมดุลกันฉะนั้นเราก็เอาขึ้นบุญ
แล้วคือโปรตอนนี้ยิงเข้าไปนะเพื่อทำให้ไฟฟ้ามันสมดุล
โรคหัวใจมั่งโรคตับไตไส้พุงเนี่ย มันทำงานด้วยไฟฟ้าทั้งนั้น
พอเราปรับแค่อธิษฐานนะเยอะหลายคนก็หาย
แค่อธิษฐานให้บุญไปแล้วก็อธิษฐานก็หาย
ผมอยากจะให้ขึ้นแคปชั่นเหมือนตอนข่าวขอโชคขอลาบอะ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

ผมว่าข่าวนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ

นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวว่านายกุศลเนี่ยมีการจัดตั้งพรรคการเมือง

ลูกศิษย์ได้เตรียมการเอาไว้แล้ว
เพราะอนาคตหากมีการจัดกิจกรรมชุมนุม

แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการเรียกรายเงินจากลูกศิษย
ตามที่มีคนออกมาโจมตีแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันฮะชาวบ้านในพื้นที่มาดูกระแสบ้าง
ชาวบ้านในพื้นที่ติดป้ายคัดค้าน
การตั้งสวนธรรมชาวศรีวิรัยในหลายพื้นที่แล้วล่ะครับ
ทั้งในตำบลหนองภัยศูนย์แล้วก็ตำบลโพชัย

มีการติดป้ายข้อความโดยระบุว่า
ครูนักเรียนบ้านคึมชาติห้วยบง
ยึดมั่นในหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่เห็นด้วยกับการประกาศศาสดาในพื้นที่ของเรา
นอกจากนี้ห่างโรงเรียนออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
มีการติดป้ายแล้วก็รูปพระพุทธเจ้า

ยึดมั่นในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
เรื่องนี้นะครับนายจักรพงศ์จันทสิม
ท่านเป็นกำนันตะบนโพชัยบอกว่า
ป้ายข้อความนี้เขากับกำนันตะบนหนองภัยศูนย์

หลังจากทราบว่านายกุศลศรีอริยะเนี่ยตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมในพื้นที่
และแอบอ้างว่าเป็นพระศรีอริยเมตรัย
ส่วนตัวไม่ใช่ผมนะส่วนตัวคือกำนันเนี่ย
เชื่อว่าเป็นพฤติกรรมหลอกลวงชาวบ้านครับ
และสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนา
ชาวบ้านในพื้นที่จึงไม่อาจยอมรับได้
และเรียกร้องให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบให้ถูกต้อง
ก่อนจะมีชาวบ้านหลงเชื่อและสร้างความเดือดร้อนไปมากกว่านี้
สำนักงานพระพุทธศาสนา ที่หนองบัวลำพูครับ
ผมว่าข่าวนี้มันออกทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะ
และนี่ชาวบ้านเขาเริ่มจะเรียกร้องมาแล้ว
ลองดูสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญเป็นโมเดลก็ได้นะครับ

แต่ชาวบ้านเขาเรียกร้องมาผมก็เป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อมวลชนบอกให้ตรวจสอบนะครับ